รุนสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้ว
และที่สำคัญก็ต้องเร่งเก็บก่อนที่ฝนมันจะเทลงมาเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าฝนเนี่ยจะตกลงมาเยอะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ลมเหมือนจะเปลี่ยนทิศนะคะจากปกติแล้วเนี่ยมันจะพัดเอาความชื้นจากทะเลจากฝั่งตะวันออกเนี่ยนะคะพัดขึ้นไปบนฝั่งคราวนี้มันจะพัดจากตะวันตกและจะเริ่มเปลี่ยนเป็นทิศทางของฝนในฤดูฝนแล้วนะคะ
ดังนั้นเมื่อฝนเปลี่ยนทิศลมเปลี่ยนทางแล้วมีความร้อนปกคลุมอยู่แบบนี้นะคะจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเป็นลมพายุเป็นลูกเห็บตกฟ้าผ่าบางพื้นที่ดังนั้นต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ
พื้นที่ไหนอย่างไรกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดแต่ก็อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุลมพัดแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่าด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศใกล้เคียงกันค่ะ
กลางวันร้อนมีฟ้าหลัวมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ระมัดระวังลมพัดแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าและปัญหาน้ำรอการระบายในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ
ส่วนคลื่นในภาคตะวันออกจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งนะคะมีโอกาสตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนจัดค่ะแต่จุดที่มีฝนโดยเฉพาะในทะเลเนี่ยจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันแนะนำบ้านเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลางวันอากาศร้อนค่ะแต่จะดับร้อนได้เพราะมีฝนตกลงมาร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แต่ให้ระมัดระวังลมพัดแรงลูกเข็บตกแล้วก็ปัญหาน้ำรอการระบาย
รวมถึงอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้รวมถึงสิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ก็ต้องหาอะไรมากำบังหน่อยเพราะว่าถ้าลมพัดแรงแบบนี้อาจจะทำให้พืชผลการเกษตรเสียหาย
รวมไปถึงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งจะออกไปหาเสียงหรือคูหาเลือกตั้งต่าง
ต้องเตรียมการรับมือให้ดีนะคะ
เตือนกันไว้แบบนี้แล้วสิบสี่พฤษภาคมสัปดาห์หน้าไปเลือกตั้งกัน
ดิฉันขอเตรียมตัวขายดอกไม้ก่อน